คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของล้อแม็กซ์หายไม่ได้หายเพิ่มนะ
คือก่อนหน้านี้เราเล่าว่ามีผู้เสียหายที่ปฐุมธานีโดนกันไปหกคัน
ล้อแม็กซ์โดนถอดออกรถจอดอยู่นะกลับมาเนี่ยไม่เหลือล้อเลยทั้งสี่ล้อ
แล้วก็เอาเอาอิดเอาหินรองไว้ยังอุตส่าห์ร้องให้
ใช่ล่าสุดค่ะคือเกิดในพื้นที่ปฐุมธานีใช่ไหม
คนที่เขาขโมยน่ะโอ้ยเขาหลบไปที่อุบลราชธานี
แต่ก็ไปโดนจับได้ที่อำเภอน้ำยืนแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวจะแถลงข่าว
นี่คุณทัศนัยจำได้ใช่ไหมภาพนี้ที่เขาแชร์กันเนี่ย
มีคนถ่ายไว้ได้ นี่ เออ เนี่ยแหละค่ะมีผู้เสียหายที่โดนคนร้ายเนี่ย
ขโมยล้อแม็กซ์หลายพื้นที่เลยที่ปฐุมธานี
ไล่ให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งที่ปฐุมเนี่ยโดนหกครั้ง
ในพื้นที่สพคลองหลวงสามครั้ง
สพประตูน้ำจุลาลงกรณ์หนึ่งครั้ง
สพคูคศหนึ่งครั้ง แล้วก็สพปากคลองรังสิตอีกหนึ่งครั้ง
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิต
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
ตั้งชุดเฉพาะกิจมาเลยค่ะตามล่าตัวคนร้าย
เพราะว่าพลเมืองดีเขาช่วยกันแจ้งเบาะแส
ว่ารถกระบะสีขาวคันนี้เป็นฟอร์ดมีแคปเนี่ย
คือรถคันที่มาขโมยล้อแม็กซ์สังเกตได้จากเมื่อกี้ค่ะ
เป็นล้อแม็กซ์ขนาดใหญ่แล้วเขาบอกว่ามีคนลงมาจากรถคันสีขาว
คือเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
ทีนี้ล่าสุดตำรวจก็แกะรอยจนไปตามจับกลุ่มตัวได้
ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลค่ะ
ว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปก่อเหตุที่ไหนมาบ้าง
เพราะว่าคดีนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเยอะเลย
ข้อมูลจากแหล่งข่าวเนี่ยระบุมาบอกว่าหลังจากที่คนร้ายขโมยล้อแม็กซ์
ที่หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้แล้ว
ก็ไปเปลี่ยนทะเบียนเป็นของจริง
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ขับรถเอาล้อแม็กซ์ไปขายที่สระบุรี
ซึ่งรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นชื่อของพี่สาว
หลังจากนั้นก็ขับหนีไปทางภาคอีสาน
เพราะอย่างที่บอกภาพตอนแรกที่เป็นภาพเห็นทะเบียนรถ
ทะเบียนนี้ไม่ใช่ทะเบียนของรถคันที่ก่อเหตุจริง
แต่เป็นทะเบียนของเหยื่อที่พอเขาไปขโมยล้อแม็กซ์มา
เขาก็เอาทะเบียนมาติดที่กระบะคันนี้

แต่พอเจ้าหน้าที่เขาแกะรอยเขาไล่ล่าได้แล้ว
เดี๋ยวบ่ายสองโมงวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
จะเดินทางมาที่สพคลองหลวงปฐุมธานี
มาประชุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน
เกี่ยวกับคดีเจ้าโจรขโมยล้อแม็กซ์นี้ด้วยค่ะ